สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
สะบัดข้อมือ ดูเวลาอะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ

เรื่องของการเช็คคิวในการฉีดวัคซีนซึ่งเป็นคิวใหม่
ใช่ค่ะก็คือของไทยร่วมใจนั่นเองนะคะ
หลายคนที่เคยลงทะเบียนเอาไว้ในรอบตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาถึงยี่สิบหกกรกฎา
ตอนนี้ได้คิวแล้วนะจะเริ่มฉีดวันที่สิบสิงหาคมนี้ที่ไหนบ้างเลื่อนไปเป็นวันไหน

เราเปิดดูข้อมูลของไทยร่วมใจค่ะ
บอกว่าให้ผู้สูงอายุหกสิบปีที่จองคิวฉีดวัคซีนทางโทรศัพท์ให้มารับต่าง
ตามที่ได้นัดหมายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งเลื่อนมาล็อตตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ย
เริ่มมาฉีดวันที่สิบถึงสิบสี่สิงหาคม
ก็ไปฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนไทยร่วมใจทั้งยี่สิบห้าแห่งได้เลย
ส่วนผู้ที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีจนถึงห้าสิบเก้าปีนะครับ
ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยก็เช่นเดียวกันนะครับ
ผู้ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนรอบวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบหก กรกฎาคม
หกสี่ที่ผ่านมาให้มาฉีดวัคซีนวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้

คุณผู้ชมครับง่ายเลยเอามือถือขึ้นมา
แล้วก็ทำการสแกนนิ้วหรือไม่ก็ปลดล็อกให้เรียบร้อย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปหน้าจอตอนนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ
นี่คือคิวเดิมแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคิวใหม่
รวมไปถึงสถานที่ด้วยนะครับก็เช็คสิทธิ์กันให้ดีนะครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งคิวนะคุณผู้ชมถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะ
เราจะได้รู้วันที่เราจะต้องไปฉีดวัคซีน
ซึ่งเป็นคิวใหม่ที่เราจองเอาไว้นะครับ
ก็สามารถเข้าไปรับบริการฉีดวัคซีนได้ที่ยี่สิบห้าจุด
ตามที่ลงทะเบียนเอาไว้ในเวลาเดิมนะครับ
คือระบบเนี่ยจะแจ้งคิวฉีดวัคซีนใหม่ให้ได้ทราบทันที

เอาง่ายคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนเอาไว้กับค่ายโทรศัพท์มือถือต่าง
ใช่แล้วค่ะส่วนผู้ที่ลงทะเบียนกับไทยร่วมใจก็สามารถเช็คกันได้
จากแฟนเพจไทยร่วมใจตอนนี้เขาก็บอกข้อมูลรายละเอียดแล้ว
ลงไว้ที่ไหนก็ไปตามที่ตัวเองลงไว้ได้เลย

สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มสิบจังหวัดแรก
เขาได้รับเงินเยียวยากันแล้ววันนี้ก็จะได้เพิ่มอีก คนที่อยู่ในอีกสามจังหวัดนะครับซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปดูกันหน่อยฮะ วันนี้นะครับกลุ่มพื้นที่สีแดงเข้มอีกสามจังหวัดนะครับ
ก็คือชนบุรีฉะเชิงเศร้าพระนครศรีอยุธยานะครับ
สำหรับผู้ที่ประกันตนมาตราสามสิบสามก็จะได้รับจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาท
และนายจ้างมาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะได้จำนวนตามจำนวนลูกจ้างนั่นเองนะครับ
ซึ่งรอบนี้ยืนยันว่าไม่มีตกหล่นแน่นอนนะแต่ถ้าตกหล่นให้รีบไปแก้ไขก่อน
อย่างแรกเช็คก่อนเลยบัญชีพร้อมเพลย์ของคุณเนี่ยถูกต้อง
แล้วเป็นการผูกกับเลขบัตรประชาชนหรือไม่
ถ้าไม่อย่างนั้นรีบประสานฝ่ายบุคคลของหน่วยงานเลยนะ
ใช่ค่ะส่วนอีกสิบหกจังหวัดที่เพิ่งประกาศเพิ่มมาเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมล่าสุดกำหนดได้รับเงินเยียวยาตามมาตราสามสิบสามวันนี้นะคะ
คือเว็บไซต์เนี่ยง่ายนิดเดียวเข้าไปเลยแล้วคุณแค่กรอกหมายเลขบัตรประชาชน
จะขึ้นทันทีเลยว่าคุณได้สิทธิ์หรือไม่นะครับ
ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ถ้าพรุ่งนี้สามารถนำเข้าที่ประชุมตามคณะรัฐมนตรีได้
ก็จะสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ให้กับประชาชนทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดพร้อมกันภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ย้ำอีกครั้งนะครับกลุ่มอาชีพอิสระพูดง่ายฟรีแลนซ์ที่ลงสมัครทะเบียนตามมาตราสี่สิบก่อนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
เขาจะได้รับการชำระภายในวันที่สิบสิงหาคมนี้ก็คือต้องรีบหน่อยละกัน
ส่วนคนที่สมัครหลังสามสิบเอ็ดขอไปครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยก็จะต้องรอมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวจะมี ความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดมากกว่านี้ให้ได้ติดตามกัน
ค่ะก็ทยอยจ่ายกันไปนะคะทั้งมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าและสี่สิบนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะแม่ค้าบอกไม่ไหวจริงค่ะถูกมารังควานแบบนี้เกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายเรื่องนี้จะลงเอยยังไงช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา เขาว่าอย่างนั้น ที่พูดถึงเนี่ยคือแม่น้ำหนึ่ง มา ค่ะ ใช่แล้ว

สัญญาที่ว่ากันว่าจะจุดทูบถามคำเดียวจุดยังอะไปดูกันฮะ
นี่นะครับคุณผู้ชมนี่คือภาพเมื่อวันก่อนนะแม่น้ำหนึ่งหรือว่านางสาวพิรดาธนโชติจินดานะครับ
เธอเนี่ยทำพิธีบวงสวงบรรจุหัวใจปู่พญานาคขอไป พ่อปู่พญาอนันตนาคราชมหาโภคทรัพย์
โดยมีครูบาไก่จากวัดป่าปฐ
มเทวารามอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น มาด้วยมาด้วยเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ

ใช่ค่ะแม่น้ำหนึ่งก็โพสต์ภาพในเรื่องของการเตรียมเครื่องเส้นไหว้บวงสวงหน้าเซียนพญานาค
แล้วก็ระบุข้อความบอกศรัทธาพารวยพิธีบรรจุหัวใจปู่ขอโทษทุกท่านที่เดินทางมาแต่เราไม่ได้ให้เข้าร่วมโควิด
รางวัลที่หนึ่งต้องเข้าแล้วนะนี่ตัวใหญ่เลย ค่ะ ให้ภาพมันเล่าเรื่อง ตามโพสต์เลยนะครับเขาบอกว่าเธอยังโพสต์อีกนะ
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยในภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดตลอดทั้งพิธี
บรรดาแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความเห็นในคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับบางคนสาธุเก้าเก้า
แล้วก็ยังบอกอีกว่า นั่นแหละก็หวังจะโชคดีไงนะฮะทีนี้ช่วงค่ำคุณผู้ชม ศรัทธาพารวย
น้ำหนึ่งก็โพสต์ภาพตัวเองกับแฟนนมภาพไหนภาพไหนเดี๋ยวดูกัน
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าวันนี้แบตเตอรี่หมดขอนอนพักชาร์จแบตก่อนนะ
ก็ชาร์จก่อนสิจะได้มาไลฟ์สดได้อะ
ก็ปล่อยให้เรารออยู่เนี่ยแถมบอกว่าพรุ่งนี้เจอกัน
แล้วก็มีข้อความที่ดิฉันไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรรัฐบาลไทยกับทูบลาว อ๋อ
รัฐบาลไทยกับทูตลาว
เขียนเป็นแบบตัวห่างสะกดเป็นคำอ่านนะคุณ
แน่นอนครับแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเหมือนเดิม
สาธุบ้างศรัทธาพารวยมั่งหลายหลายคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ
ล้านบานล้านบานที่เขียนเนี่ยยังไง
ยังไง เอาเอางี้ละกันคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ นั่นน่ะสิ
ส่วนใครที่อยากจะรอดูอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
เพราะว่ายังไงซะเดี๋ยวเธอสัญญาไว้แล้วว่าจะจุดทูบก็ไปรอดูกันแล้วกัน
แต่ผมบอกแบบนี้เรื่องของความเชื่อเนี่ยยังไงซะดูแล้วเนี่ย
ควรจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย ใช่ลงทุนให้มันพอดี
เอาเท่าที่ตัวเองมีกำไรนะคุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่าถ้าเราเนี่ยนะ
ไม่หวังพึ่งเรื่องของโชคเราต้องพึ่งตัวเองทำมาหากินใช่ไหม
แต่แม่ค้าคนนี้บอกฉันก็ทำมาหากินน่ะแต่ทำไมต้องถูกไล่ที่
ทำไมต้องถูกไล่เก็บข้าวเก็บของแบบนี้ด้วยเป็นข่าวที่เราน่าจะเห็นกันมาแล้วแหละนะ
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมมีความคืบหน้าจะลงเอยยังไงเอาไปติดตามรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
เรากำลังจะปฏิบัติหน้าที่ตาม พระราชบัญญัติการ ไล่ไปโลดสวนดอก
พี่ถ่ายวันนั้นนะพี่ปิดมาเดือนนึงแล้วไม่เคยเลี่ยวยาพี่จะมารัย
สินค้าในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ คือ ต้องบอกว่า เห็นใจ จริงๆนะ เห็นใจก็เห็นใจแม่ค้า อ้วน อ้วนบ้านกูเอาไปใจ
เจ้าหน้าที่เองเขาก็ทำตามหน้าที่แต่ผมผมเห็นใจแม่ค้าจริงตรงที่ว่า นี่
คือเธอก็บอกว่าได้รับผลกระทบจากการปิดตลาดแห่งนี้คือตลาดต้องชม
หรือว่าถนนคนเดินริมโขงบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
จังหวัดมุกดาหารคือปิดมาแล้วเธอก็ค้าขายไม่ได้
คราวนี้อ้าวพ้นกำหนดเธอก็อยากจะมาขาย
แต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ขายเธอก็เลยเดือด
เอาพวกบินใบเสร็จต่างมาเครื่องปลาแล้วบอกอ้าวงั้นไปจ่ายให้ฉัน
ในเมื่อไม่ให้ฉันทำมาหากินไปจ่ายเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขายังคงต้องประกาศต่อไป
เนี่ยฮะต่อมาทีมข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาวสุบรรณาทองมหาแม่ค้าวัยสามสิบสี่ปี
คนนั้นแหละครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่บอกกับเธอว่าเธอน่ะ
ฝ่าฝืนคำสั่งตามพรกรฉุกเฉินเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าตลาดถนนคนเดินแห่งนี้ยังไม่เปิดพื้นที่ให้ค้าขาย
ก็เลยเกิดการปะทะคารมเพราะว่าเธอเองเธอบอกว่าช่วยเห็นใจเธอหน่อยเถอะ
เธอลงทุนซื้อวัตถุดิบมาแล้วหลายหมื่นบาทจะให้เธอทำยังไงอะครับ
คนมันอะมันมันจนแล้วพี่มันต้องดิ้นรน ไปขอใครให้พี่ไหมหนูถามหน่อย
และเสียใจมากก็คือเรียกร้องไปไม่ออกมาเลยพี่
กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาดูแลหนูพาดพิงได้ไหมตอนนี้น่ะ
หัวอกแม่ค้าค่ะ ทำมาหากินค่ะแฟร์ มันเมื่อ
ว่าโวปยอมอย่างเราก็ทำตามกฎคุณบอกว่ารอก่อนได้ไหมวันที่สิบแปด
มันรอไม่ได้พี่งวดรถอะไรมันโทรตามทุกวัน
เลื่อนไปเรื่อยหนูบอกว่าสิบแปดมันจะได้ข้อสรุปไหม
ก็ต้องคุยกันครับ ประชุมกันครับ
ก็เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งนายพรชัยพุทธซ้อนนายอำเภอเมืองมุกดาหารเปิดเผย
ต้องชมหรือว่าถนนคนเดินริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง

เพื่อทำความสะอาดและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ

มีมติให้เปิดตลาดได้ตามปกติแล้ว
แต่ว่าต้องเป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคนะคะ
คือให้เข้าออกทางเดียว
ตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้ที่จะเข้าไปในตลาด
ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะ
รวมถึงคนที่จะเข้าไปซื้อของด้วย
ก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนให้ถูกต้อง
ร้านค้าต่างก็ต้องเว้นระยะห่างให้ถูกต้องเหมาะสม
แล้วก็จะอนุญาตให้เปิดบริการได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
ที่สำคัญห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอลมาดื่มกินในบริเวณดังกล่าวด้วย

เพราะไม่มีเงินที่จะไปจ่ายหนี้แล้ว

นี่มันมาแล้วส่วนเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่อะเนาะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทำตามมาตรการแล้วกันนะคุณผู้ชม

แต่เรื่องของโควิดเนี่ยก็ส่งผลกระทบกันไปเยอะเลยเหมือนกัน

ที่ชนบุรีมีเหตุวุ่นวายขึ้นมาค่ะ
เพราะว่าแรงงานต่างด้าวเกือบ สองพัน คน
เขาออกมาประท้วงจากการที่โรงงานมีมาตรการเรื่องโควิด
แล้วก็เกิดความสับสนไม่เข้าใจกัน
เป็นเรื่องโกละหนแบบนี้แหละค่ะ

ภาพที่เหมือนกับว่าพอจะคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ
แต่ก่อนหน้านี้มีภาพจังหวะเหมือนกับว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง

ใช่แล้วคนเยอะด้วยภาพเนี้ยเนี่ยค่ะภาพเนี้ย
เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของโรงงานแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ดูสิคะแดดก็ร้อนคนก็เยอะแล้วก็พลุกพลาด
แต่ละคนก็มีความขัดข้องใจไม่เข้าใจอะไรต่าง
คือแรงงานนะครับทั้งชาวเมียนมาแล้วก็กัมพูชาเนี่ย
เขาต้องการความชัดเจนของโรงงาน
แต่พอมากันเยอะแล้วเนี่ยรอปภบอกว่าเอาอยู่ห่างกันหน่อย

พอรปภมาห้ามก็ไม่พอใจไงคะ
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
แรงงานคนนึงเนี่ยกระโดดถีบกระจกแตก
ถูกกระจกบาดทำให้เป็นแผลชะกัน
ก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ตำรวจสพบ้านบึงก็เลยเข้ามาดูแลความเรียบร้อย
พร้อมกับฝ่ายปกครองแล้วก็สาธารณสุขอำเภอนะคะ

อะผมว่าไปลองฟังเสียงเลยดีกว่านะครับ

ที่เขามาอธิบายถึงว่า
ทำไมต้องมากันที่นี่เยอะขนาดนี้ครับ
น้องคืออยากให้หยุดงานนะคะจะได้อยู่ห้อง เขาไม่อยากจะมาเสี่ยง อ่า แล้วคือ

ห้องสิบสี่วัน ใช่ค่ะ

หลังจากพูดคุยกันเบื้องต้นผ่านล่ามนะ
เรื่องของความจำเป็นที่ต้องคัดแยกกลุ่มเสี่ยง

แล้วก็จากโรงงานก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกเนี่ย

ปิดโรงงานสามวัน
เพื่อให้ผู้ประกอบการนะครับได้จัดเตรียมสถานที่ก่อน
แล้วก็ให้ผู้บริหารได้พูดคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มพนักงานบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจถึง
ระเบียบแล้วก็เรื่องของมาตรการในการที่จะต้องป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้แรงงานทั้งหมดพอ เจรจา กันรู้ เรื่องก็ เอาละ ที่ นั่น ที่มาถาม ไปชอบ
ยินยอมพร้อมใจแยกย้ายกันกลับที่พัก
แล้วก็คาดว่าแรงงานทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนเนี่ยก็จะเข้าสู่การกักตัวตามที่เจ้าหน้าที่
แล้วก็เจ้าของโรงงานได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว
นี่นะคะกลุ่มแรงงานในโรงงานเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วง
ก็คือจะประมาณว่าให้เขาเนี่ยเดินทางเฉพาะกลับที่พักแล้วก็กลับโรงงาน

อยู่แค่นี้ไม่ให้ ไปไหนนะคะก็เป็นมาตรการที่ตกลงกัน ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัย แล้วไม่ให้ใครเนี่ยเสี่ยงที่จะติดโควิดนั่นเอง นะคะ อืมอืม ครับอา
แต่ว่าโควิดเนี่ยมันก็เลี่ยงยากในบางกรณีอย่างคุณตาคนนึงก็เสียชีวิตจากโควิด
คุณยายเองนะคะก็ป่วยก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีสุนัขของคุณยายเนี่ยผูกพันเหลือเกินค่ะมันวิ่งตามตลอดเลยอะคงเป็นห่วงเป็นใยคุณยายมากเลยไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

ว่าหมาตัวนี้มันค่อนข้างรักและผูกพันกับคุณยายมากมันเห็นคนพายายอะขึ้นรถไปมันเองก็เป็นห่วงและอยากไปด้วย จริง
แต่ท้ายที่สุดไม่ได้ไปนะคะ เนี่ยค่ะคนก็เห็นก็อกเห็นใจมันเหมือนกัน นะคะ อืม นี่ๆๆดูสิโอ้โฮ อา เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือคลิปนี้นะครับความยาวเนี่ยอยู่สักประมาณสัก สามสิบสาม วินาทีเท่านั้นเอง สั้นๆ
แต่ผู้ที่นำมาโพสต์นะครับเขาก็มีข้อความเขียนเอาไว้ด้วยนะครับว่าไม่รู้จะสงสารใครก่อนดีระหว่างสุนัขหรือว่าคุณยายเอางี้ผมว่าน่าสงสารหมดเลย
เอ้าตาก็ไม่อยู่ยายก็ไปโรงพยาบาลใครจะดูแลหมาล่ะ
เอางี้คุณยายน่ะเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะครับส่วนสุนัขล่ะ
เห็นบอกว่าสุนัขเนี่ยตอนนี้ลูกชายของคุณยายเนี่ยที่เพิ่งหายนะ
หายจากการรักษาโควิดสิบเก้ากลับมาบ้านแล้ว
ลูกชายก็จะเป็นคนดูแลหมาต่อไปนะ
อย่างน้อยก็มีคนคุ้นเคยดูแลแล้วก็เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกว่า
ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นี่นะก็มีหัวใจทั้งนั้นมีความผูกพันกันทั้งนั้น
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณยายรักษาหายไวแล้วกลับมาหาน้องหมาอีกทีนึง
บอกจริงนะใครที่แบบว่าต้องเข้าไปรักษาเรื่องของโควิดนะ
ก็เห็นใจทุกคนนะบางคนกักตัวเราก็ยังรู้สึกเป็นห่วง
ถ้าเรารู้สึกว่าผูกพันกับเขาหรือว่าเป็นเพื่อนกัน
อย่างเช่นที่จังหวัดบุรีรำนะครับเพื่อนต้องกักตัว เห็นใจเพื่อนอยากช่วยเพื่อน
นี่เลยเอาอาหารไปให้เพื่อนกิน บอกเลยว่าอาหารเนี่ยมันสดมากเลยครับ
แล้วก็มีฮิ้วเครื่องปรุงมาด้วย โอ้โหทั้งมือทั้งสองข้างเลยนะ
อุ้มไก่ตัวเป็นพร้อมเครื่องปรุงมาที่ศูนย์กักตัวตรงนี้
คือเพื่อนเพื่อนเดินทางมาจากกรุงเทพ
พื้นที่สีแดงเข้มก็ต้องมากักตัวก่อนไง ใช่
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องกักตัวนะทีนี้ยังไงเดีย
เพื่อนเอาของมาฝากแล้วเข้าไปไม่ได้
ใช่ไงแล้วคลิปนี้โอ้โหคนดูตั้งเจ็ดล้านวิว

เออคลิปทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวลงไปตั้งหลายวัน
กี่คนดูเองร้อยสองร้อย แต่เนี่ยตั้งเจ็ดล้านวิว คุณก็ มันน่ารักดี
เพราะงั้นทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวของเราต้องไปตามหาพ่อหนุ่มคนนี้
พ่อหนุ่มคนนี้คือนายบัญชาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดศูนย์ หมู่ สอง ตำบลเมืองแฝกอำเภอลามปลายมาศที่จังหวัดบุรีรัมย์
นี่คนนี้นะครับเขาบอกว่าวันนั้นที่อุ้มไก่ไปพร้อมเครื่องปรุงเนี่ยเอาไปฝากเพื่อน
คือเพื่อนรักกันเลยอะเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วถูกกักตัวที่ศูนย์กักกันวัดบุโพนะครับ
เป็นเวลาสิบสี่วันแต่หลังจากถูกกักตัวได้สามวันเพื่อนโทรมาหาเลยเพี้ยนเพี้ยน
เพื่อน เราหิวอะแล้วนายอยากกินอะไรเพื่อนเราอยากกินไก่
เฮ้ยก็โทรไปสั่งเอาดิไก่ทงไก่ทอดก็สั่งเอาก็ได้ไม่เอาเราอยากกินไก่ต้ม
อยากกินไก่ต้มอยากกินไก่ต้มนายต้มให้เรากินหน่อยได้ไหม
โอ้เพื่อนได้ยินแบบนี้แล้วเราต้องจัดให้เพื่อน
โอ้โหเพื่อนรักเพื่อนขนาดนี้แต่เพื่อนเขาก็พยายามถามเหมือนกันนะ
อยากกินไก่ต้มต้มเองทำได้เหรอเพื่อนที่อยู่ในศูนย์กักกันก็บอกเออเอามาเลย
เอามาที่ศูนย์นี่แหละเดี๋ยวต้มมันเอง สดเลยเดี๋ยวจะฆ่าเองจะต้มเอง
เพื่อนคนนี้แสนดีเหลือเกินก็เลยไปหาซื้อไก่ไก่โอ๊ก
ไก่โอก ไก่โอกตัวเป็นไก่ตัวผู้ละมั้งเนี่ยตัวละร้อยเลยนะ
พร้อมกับเครื่องปรุงครบชุดเลยหวังว่าจะเอาไปให้เพื่อนตามที่ขอ
พอไปถึงนี่แหละก็เป็นภาพคลิปที่เราดู
ทั้งอสมกำนันมาสอบถามแล้วไปไงมาไงล่ะพ่อนุ่มถือไก่มาเนี่ย
ก็เลยบอกจะเอาไปฝากเพื่อนแต่เขาก็บอกแล้วว่าเอาเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะ
ไก่เป็นครับ มันก็บอกว่าให้เอาไก่ไปมันจะไปต้มญี่ปุ่นมันไม่ได้บอกให้ต้มไปนะ ครับ ก็ไม่ได้ อืม คือคือจะไปต้มเอง
ใจยังครับก็นึกว่าแต่มันเห็ดกินอยู่หันได้นะก็เลยซื้อไปก็เลยเอาไปเลย ทางอสมเขาบอกว่าไงบ้างครับ เขาก็ บอกว่ามันเห็ดอยู่นี่บ่ได้กลับมาเอามาต้ม
เออก็เห็นที่นั่นเขาก็ทำอาหารกัน เออก็เราก็จะทำบ้างเหม็นเป็นไร เขาทำอาหารเลี้ยงอยู่แล้ว มันเรียกไม่ได้
เป็นสิเป็นเจ้าหน้าที่อสมคนนี้ครับนางน้อยอายุห้าสิบเจ็ดปีบอกว่าไม่ต้อง

เพราะว่าอะไรที่ศูนย์เขามีอาหารให้กินฟรีสามเวลา

เอางี้เพื่อนเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปต้มไก่ที่บ้าน
ต้มเสร็จปั๊บมัดใส่ถุงเอาไปส่งให้เพื่อน
แบบนั้นได้เลย ปรุงสุกมาแล้ว เออแบบนี้ก็ได้ แล้วก็
ฝั่งฝากอสมไป ค่ะแบ่งกันกินนะไก่ตัวใหญ่
ใช่ไหมเออท้ายที่สุดแล้วเพื่อนก็คงได้กินไก่ต้มสมใจ
เออดีนะอยากกินไข่ต้มอะ
ถ้าอยากกินหมูหันไม่หิ้วมาตัวเบลอเลยเหรอ
อันนั้นก็จะงานใหญ่ไปนิดนึงนะคุณ เดี๋ยวผมผมจะทำหมูหันให้เพื่อนกินครับ
ลำบากมากเลยอย่างนั้นอะเพื่อนอะ เออไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะดีที่กินไก่ต้มนะคะแต่ว่าเรื่องของโควิดเนี่ยส่งผลกระทบเรื่องของอาชีพเรารู้กันดีอยู่แล้ว
ฮัลโหล รับงานอยู่

ยังรับงานอยู่นะฮัลโหลยังยังรับอยู่ไงยังรับอยู่ โอ้โหแล้วดูแต่งหน้าแต่งตารับค่ะ
แล้วพลิกโฉมทันที นะขนตรงขนตาเบอร์เท่าไหร่ก็ใส่โปะแป้งแต่ง
หน้าประหนึ่งว่าขึ้นเวทีแล้วฉันต้องเด่นที่สุดเลยยังไงอย่างนั้นเนี่ยเพิ่มพลังนิดนึง
มีอะไรอะ ว้าย สวยแล้วพร้อมแล้ว ข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลา นี่แหละเคล็ดลับนี่ไปเลยค่ะ เฮ้ยผมชอบตอนตัดหญ้ามาก
ธมัดทแมงมาก โอ้โหชุดแดงขนาดนี้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอแถวนั้น หายหมดแล้วมั้ง
กลัวกลัว แล้วดูโอ้โหพลังพลังเธอสุดยอดมาก ใส่ส้นสูงแบกของหนักๆได้โอ้โหนับถือจริงๆ
แต่งอย่างนี้เลยมันมีความสุขดีใช่ไหมได้แต่งตัวสวยไงไหนจะรับจ้างแล้วก็แต่งสวยได้นี่
กระชวยหน่อยใช่ไหมนะเวิร์คฟอร์มโฮมจะมาปล่อยให้ตัวเองให้ดูโซมไม่ได้
ได้จะห่อเหี่ยวไปกว่าเดิมนะคะ คุณผู้ชมครับบอกเลยนะฮะ
เวลาที่เราเนี่ยทำอะไรให้ใครต่อใครเขาไม่สบายใจ
บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นบางทีนะครับ
เราต้องสังเกตฟังตาดูหูฟังให้ดีแล้วถ้ารู้แล้วแล้วก็
รีบรีบแก้ไขโดยด่วนเลยครับ
เป็นไงเดินมาเอาจานวาง เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ แปลก
มันมันแรงเกินไปแล้วล้างสิล้างสิรออะไร
เกือบไม่รอด เออรีบล้างเลย
นี่มันคือสัญญาณเตือนภัยเวลาที่ภรรยาทำอะไรอยู่
แล้วถ้ามันมีเสียงดังผิดปกติขึ้นมา
คุณรู้ได้เลยว่าคุณกำลังทำอะไรผิดอยู่
แต่ก็แปลกนะบางทีคือผมได้ยินมาจากเพื่อนอีกทีนะ

คือบางทีเวลาเพื่อนผมมาถามแฟนว่า

ไม่ได้เป็นอะไร อะ เอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เออ เปล่า เอา ทำไมล่ะทำไมไม่ถามกันล่ะ นี่อาการเป็นอย่างนี้เลยบางที
ผู้หญิงเขาไม่บอกตรงผู้ชายเราก็ไม่รู้ มันก็แล้วแต่เหมือนกันนะบางคนก็ต้องแบบว่าค่อย
มีเรื่อง
จับสัญญาณของภรรยาหรือแฟนคุณให้ดีนะคะถ้าจับไม่ดี

เปลี่ยนอารมณ์ไปดูความน่ารักของตายายคู่นี้

คุณยายแกก็เหมือนกับว่าทำกับข้าวอยู่อะนะ

แหมมันน่ารักจริงเลยครับ
จับตึงตึงโกไอ้ไรเล่า

ไอ้ไรราวนี่เดี๋ยวตบตายเลย

คนทำกับข้าวอยู่จะมาร้องเล่นเต้นรำอะไรตอนนี้
ดูเวลาหน่อยเดี๋ยวก็โดนไหม

เออเดี๋ยวเมนูที่จะได้กินอาจจะเป็นเมนูอย่างอื่น
เดี๋ยวได้กินไข่ลูกเขย เออแต่เขาก็ดูหยอกกันน่ารักกันดีนะคะ
ไปดูเรื่องวุ่นของรุ่นใหญ่ชายคนนี้บ้างดีกว่าขับรถมา
แต่ดูแล้วอาการไม่น่าจะเป็นปกติคุณผู้ชมก็มีเจ้าหน้าที่เขาไปเปิดประตูเลยนะ
ปรากฏว่าอาการเปรี้ย
ค่ะ ภาพนี้ไม่น่าไหวแล้วล่ะ เออ

แอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลย โอ้คนละอย่างกันแต่ กรณีแบบนี้เห็นอย่างนี้ก็น่าห่วงจริงๆคุณผู้ชมฮะ คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณทางขึ้นสะพานกลับรถบนถนนเทพรัตน์บางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบสี่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานี่เอง ถนนน่ะเส้นใหญ่แล้วรถคันนี้มาโอ้ยมันฆ่าเชื้อไม่ได้ เออครับ อืม
เป๋ขับรถชนแบรีเออร์ค่ะ อันตรายนะเพราะว่าเส้นนั้นเนี่ยเขาใช้ความเร็วสูงกันนะครับ ถูกทีนี้ตำรวจเห็นว่าขับมาแบบนี้อาการ
ไม่น่าจะดีก็เลยมาเคาะเรียกสุดท้ายเปิดประตูลงมาแล้วก็แฝลงไปแบบนี้ค่ะทรงตัวไม่อยู่เลยจริง
ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงพยายามติดต่อกับญาติ
เพื่อให้มารับตัวคนขับรถคันนี้นะครับ
กลับบ้านพักก่อนพักก่อน พักเถอะ
คือเขาเกรงว่าอาจจะมีเชื้อโควิด
หรือได้รับบาดเจ็บจากช่วงที่ร่วงหล่นจากรถ
เขานอนสลบแบบเหมือนไม่ได้สติเลย

อ้าวใช่หลายคนก็คิดไปในทางนั้นแหละครับ
คือเมาแล้วก็อย่าขับเลยครับมันเป็นคดีความนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจเองก็เตรียมแล้วล่ะ
เตรียมที่จะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เพราะเมาแล้วขับครับ

ก็ยังเคาะดีอยู่อย่างหนึ่งไม่ได้ไปชนใครเขา
ใช่แต่ก็เตือนกันแบบนี้ว่าอย่าเมาแล้วขับดีกว่าคุณผู้ชม
คำเตือนเรื่องเมาแล้วขับเตือนกันบ่อยนะคุณชนะ
เมาแล้วอย่าไปขับและที่สำคัญเมาแล้วอย่าไปขโมย
หนุ่มคนนี้ครับโอ้โหเรียกได้ว่าอยากจะต่ออยากจะต่อก็เลยไปขโมยสุราครับ
คุยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้แหละครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ไปพบกับผู้ต้องหาคนนี้ขโมยขโมยเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อ
ย่านถนนพิทักษ์ราชขณะที่อยู่บริเวณหน้าร้านเนี่ยแหละฮะ
ผู้ต้องหาอาการมึนเมาเลยพูดจาไม่รู้เรื่องอา
แล้วในมือถือกันไกลปลายแหลมยาวประมาณตั้งยี่สิบเซนติเมตรเป็น อาวุธ โอ้โฮ
ตำรวจกว่าสิบนายนะครับก็เจรจาเกลี้ยกล่อมนะ
บอกใจเย็นใจเย็นวางอาวุธลงก่อนแต่ไม่เป็นผลนะครับคุณชิสาครับ ค่ะ
คนร้ายน่ะวิ่งหนีไปพร้อมกับเบียร์ที่ขโมยมา
ตำรวจต้องถือไม้งามวิ่งตามเพื่อจับกลุ่ม
จนกระทั่งสกัดเอาไว้ได้ผู้ต้องหาเสียหลักล้มเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
แต่ก็ยังวิ่งอยู่นะครับตำรวจก็กรูกันเข้าไปจับตัวแล้วก็จับเอาไว้ได้
แต่มีตำรวจหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยโดนกันไกลแทงเข้าไปที่ขา
นี่แหละผู้ต้องหารายนี้คือนายรักชัยไตรทองอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
เขาสารภาพว่าเขาไปในร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบเบียร์ในตู้แช่มาสามแพ็ค
รวมเก้าขวดใส่ถุงผ้าที่เตรียมมาแล้วก็อุ้มเดินออกจากร้าน
โดยไม่จ่ายเงินอย่างนี้เขาเรียกขโมยใช่ไหม
ขโมยครับแบบนี้ฮะทางตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรโอ้โหก็โดนไปหลายข้อหาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเอาล่ะเรื่องของโจรขโมยนะระมัดระวังกันให้ดีมีกล้องวงจรปิด
ก็จะได้เป็นหลักฐานแจ้งตำรวจเขา นอกจากโจรขโมยแล้ว ครับ
เรื่องของทะเลาะวิวาสก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงจริง
มีผู้ชายคนหนึ่งที่ปราจินบุรีอายุยี่สิบสามปีเองนะคะ
ถูกวัยรุ่นกว่าสิบคนนะคะรุมทำร้ายจนอาการสาหัส
แถมคนในกลุ่มวัยรุ่นยังบอกด้วยว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจ
ท้าเลยเอาไปแจ้งความแน่จริงไปแจ้งความงั้นไปดูคลิปกันเลยค่ะ
โอ้โหดูครับ มัน อุกอาจจริงนะแล้วดูดิครับ
คนเดียวอะแล้วลุมต่อยลุมเตะโอ้โห เห็นภาพแล้วน่าเห็นใจจริง
ใช่ค่ะเนี่ยก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะที่เราได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ของเรื่องเรื่องราวของเรื่องนี้ก็คือแม่แม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนางธนาวดีห้อยลานะคะ
ไปแจ้งความที่สพกบินบุรีหลังจากที่นายระพีพัฒน์ห้อยลาลูกชายนี่แหละค่ะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนทำร้ายร่างกายอาการสาหัส
คุณแม่ก็นำหลักฐานที่ว่านี้คือกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อภายในตลาดอุดมศุกร์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีมาให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย

ในกล้องนะคุณผู้ชมมุมกล้องเนี่ยจะมีระบุเวลาว่าคือประมาณตีสี่ห้าสิบหกนาทีของวันที่เจ็ดสิงหาคม
ผู้ก่อเหตุสิบคนขับรถยนต์และรถกระบะมาด้วยกันห้าคันนะคะ
อะเนี่ยครับจากนั้นนะครับวัยรุ่นจำนวนหนึ่งได้เข้าไปลากตัวนายพีรพัฒน์ออกมาจากร้านสะดวกซื้อก่อนที่จะมีการชกต่อยไปที่ใบหน้าหลายครั้ง
นายพีรพัฒน์เองก็พยายามวิ่งหนีตัวรอดแล้วนะแต่กลุ่มวัยรุ่นก็ตามไปจับตัวไว้ได้คือมากันหลายคนนะครับแล้วก็ลากตัวอันนี้ผมขออนุญาตนะใช้คำคำนี้เลยลากตัวมากระทืบอะครับ จนสลบกลางถนนจากนั้นนายพีรพัฒน์ถูกลากตัวมาที่บริเวณท้ายรถกระบะ แล้วยังไงรู้ไหม เขาเร่งเครื่องอะปล่อยควันดำใส่หน้าถึงสอื้อฮือองครั้งเนี่ย
เห็นไหม อย่างเงี้ยครับ โอ้พอ พอหนำใจพูดงี้แล้วกันก็ขับรถหนีไปอะ หือ โหดร้ายมากค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะนายพีรพัฒน์ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังผ่านระบบวิดีโอคอลเนี่ยนะคะ บอกว่าวันเกิดเหตุขับรถไปทำงานตามปกติแต่ว่าระหว่างทางมีรถคู่กรณีวิ่งอยู่ ตัวคุณพีรพัฒน์เองพยายามจะแซงขวาเพราะว่าก็รีบเหมือนกันอะ รีบขับรถไปเข้างานให้ทัน อืมอืม เออ อื
แซงพ้นแล้วรถคู่กรณีขับตามมาค่ะแล้วก็ต่อว่าว่าคุณพีรพัฒน์เนี่ยค่ะ
รถจี้ท้าย สุดท้ายนะคะคนขับก็ลงมาลงจากรถมา
ต่อยหน้าคุณพีรพัฒน์ไปหนึ่งครั้ง คือทำร้ายร่างกายไปแล้วครั้งหนึ่งอะ
แล้วบอกว่าตีห้าเจอกัน เนี่ย คือตีห้าก็พาพวกมาไง
แล้วสภาพที่เขาโดนทำร้ายหน้าเละตุ้มเป๊ะเลยว่างั้นเถอะทีนี้
เลิกงานค่ะคู่กรณีมาตามที่บอกจริงนะคะ
ดักรอหน้าบริษัทคุณพีรพัฒน์เห็นท่าไม่ดีก็เลยอะ
เลี่ยงไปร้านสะดวกซื้อแล้วกันแต่ไม่ทันนะคะ
กลุ่มคู่กรณีก็เลยลากตัวมาออกไปทำร้ายร่างกายตามที่เป็นคลิปแล้ว
เล่าไปช่วงต้นนั่นแหละ แม่ของผู้เสียหายนะ
ก็บอกว่าลูกชายได้รับบาดเจ็บฟกช้ำตามตัว
ที่สำคัญกระดูกแก้มด้านซ้ายแตกเลยนะ
ตัวเธอเองจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกจนถึงที่สุดเลยครับ
ตอนนี้ที่แม่มาแจ้งความไว้ก่อนนี่เพื่ออะไรครับ
ก็คือกลัวไม่เป็นธรรมเพราะว่ามันบอกว่าเป็นลูกตำรวจเอ่อ
พ่อเขาก็กลัวเพราะว่ามันลึกลับมาก
ถ้าถ้ามีเส้นอะยังไงตะสีตาสาก็คงเก็บฟรีอะ
แม่กลัวลูกเจ็ดปีมันก็ผิดก็สมควรจะไม่ลงไม้ลงมือ
รุนแรงถึงเป็นสิบแค่บอกน้องทีหลังอย่าทำนะ
ทำไมไม่มาบอกน้องดีดีทำไมต้องชกหน้าครั้งหนึ่งยังไม่พอ
ทำไมต้องมีครั้งที่สองตีห้ามาอีกรอบหนึ่งเลิกงานมาอีกใช่
เหมือนดักรอเลยเนี่ยตามที่คุณแม่เขาบอกอะ
ใช่แล้วแล้วผู้เสียหายยังบอกอีกว่าหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นอะ
ยังบอกว่าไปแจ้งความตำรวจเลยพ่อเขาเป็นตำรวจอยู่
แจ้งไปก็ไม่มีประโยชน์มีท้าแบบเนี้ยล่าสุดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้สัมภาษณ์คุณแม่อีกนะครับแล้วคุณแม่ก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีคนโทรมาหาเธอนะ
แล้วปลายสายอ้างว่าเป็นตำรวจโทรมาเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของคดีความ
คือทางปลายสายบอกคุณแม่ว่าพร้อมชดใช้และยอมรับผิดทุกอย่าง
คุณแม่จึงบอกปลายสายไปว่าเอางี้
นำตัวคนก่อเหตุในวันนั้นที่มีประมาณสักสิบคน
พามาเลยและที่สำคัญอยากจะเจอด้วย
คนที่อ้างตัวว่าเป็นลูกตำรวจ
มาพูดคุยสอบถามความจริงว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไง
แล้วทางแม่ก็เสนอเงินในเรื่องของค่าสินไหมนะ
คนละหนึ่งแสน แล้วกี่คนน่ะที่ทำร้ายเขาน่ะค่ะ นะ อืม

ก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานตรงนี้แหละคุณผู้ชม
เรื่องนี้ยังไงถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามต่อนะ
ช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวได้ดูกันต่อด้วย
น่าจะเป็นข่าวเย็นเดี๋ยวจะมีความขึ้นหน้าติดตามกันด้วยนะฮะ

บางคนนะฮะเขาเชื่อเรื่องของผีปอบบางคนก็ไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่เรื่องของเรื่องนะครับหนุ่มใหญ่ที่จังหวัดอุทัยธานีคนนี้
บอกว่าตัวเองถูกปอบรังควานเลยไปพึ่งอาจารย์ทางศัยศาสตร์ให้ช่วยหน่อยครับ
โอ้นี่ไงนี่ไงนอนอย่างนี้เลยครับ

เป็นนาทีที่หมอหนึ่งเจ้าสำนักอาจารย์ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
ทำพิธีอาบน้ำมนต์และรดน้ำมนต์ไล่ผีปอบ
ซึ่งเชื่อว่าเข้าสิงร่างนายคนนี้ก็คือนายอนันต์
คงเคียนอายุสี่สิบสามปีจนนอนสลบบนพื้นตรงนี้

สักพักก็ฟื้นขึ้นมานะฟื้นมาทำไง
ดื่มน้ำมนต์จนนายอนันต์เนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นเดินได้
ถามหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คือไปถามนายบุญสืบ
คำคำนะครับอายุสี่สิบห้าปีเป็นพี่ชายของนายอันนันต
เล่าว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาและนายอนันต์ได้ไปพักอาศัยอยู่กับน้องชายอีกคนนึง
ที่ชื่อว่านายสุขสรรค์ที่บ้านหนองเข้ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่าง
อารมณ์จังหวัดอุทัยธานีเพื่ออะไรเพื่อทำงานก่อสร้างที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
คือพื้นที่มันอยู่ใกล้กันจะได้เดินทางสะดวกไปพักด้วยกัน
ซึ่งระหว่างนั้นล่ะค่ะนางลำพึงแสงทองภรรยาของนายอนันต์คนนี้
จะอยู่เฝ้าบ้านตามลำพังต่อมาช่วงเย็นวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะที่กำลังกลับบ้านเนี่ยเขาไปเห็นนางลำพึงนั่งอยู่ที่บริเวณที่นอนข้างประตูบ้าน
แล้วนั่งหันหน้าเข้ากำแพงบ้านพร้อมกับเพ่งตามองพวกพวกตนเองอะ อืม
พวกคุณอนันต์เนี่ยอย่างท่าทีแปลกไม่พูดไม่จา อืม
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดังกึกกึกกึกแล้วนางลำพึงก็ล้มนอนลงแน่นิ่ง
แบบไม่ทราบสาเหตุสุดท้ายก็คือเสียชีวิตอะค่ะโอ้เขาก็เลยเชื่อว่าอุ้ย
ปอบกินหรือเปล่า โอ้นี่ไงครับหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกที่บ้านนะ
เช่นในเวลาสักตีสองตีสามทุกคืนจะได้ยินเสียงหมาเห่าหอนบนถนน
เหมือนกับมีเสียงหมาวิ่งเลยนะเขาว่าอย่างนั้นคือทั้งสามพี่น้องเขาบอกว่าได้ยินเหมือนกันหมด
นายอนันต์คนนี้เขาเลยรู้สึกทนไม่ไหวเลยพูดท้าทายออกไป
ถ้าผีปอบบ้านหนองเข้แน่จริงมากินเลยมากินตัวเขาเลย
นั่นแหละเท่านั้นแหละคุณผู้ชมตั้งแต่นั้นมานายอานานก็เลยมีอาการแปลก
เหมือนผีปอบเข้าสิงจนญาติญาติเนี่ยต้องนำตัวไปให้หมอหนึ่ง
ทำพิธีไล่ปอบออกจากตัวหน่อยแล้วก็แนะนำมาด้วยว่าให้นำไก่สดมาผ่าหลัง

ล่าสุดนะเห็นบอกว่านายอนันต์เนี่ยได้นำไก่สดผ่าหลังเลยนะ
ไปยังสำนักพ่อปู่เจ้าสมิงพายเพื่อทำพิธีเส้นสังเวยผีปอบ
ตามคำแนะนำของหมอหนึ่งก็นำไก่สดไปวางไว้ตรงทางสามแพร่งอะ
แล้วก็ทำพิธีเส้นผีปอบพร้อมกับบอกว่า
ทำแล้วรู้สึกสบายใจทำแล้วรู้สึกดีขึ้น
ไปลองฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
ครับผม ผมก็สงสาร ลูกพี่

เข้ามาอยู่ไม่เท่าไหร่อะ มันก็ รู้สึกมันจะมีความทรมานเหมือนกันนะ

เราเล่าให้ฟังว่าปอบมีหลายแบบเช่นปอบกึกกัก
ปอบกึกกักก็คือปอบที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นปอบ
ถามอะไรก็ตะกุกตะกักอึกอึกอักอักไม่ค่อยอยากจะตอบครับ
มีผีผีปอบเร่ร่อนด้วยนะเออเออไม่รู้เหมือนกันคือลักษณะเหมือนกับว่า
หาที่สิงไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าปอบที่เจอบ่อยคือ ปอบอกปอบใจ
ใช่นะก็ถ้าใครเสียอกเสียใจแล้วก็คอยปลอบใจซึ่งกันและกัน
นั่นแหละ คนละปลอบอันนี้คือปลอบแต่นั่นคือปอบ คุณชิสาคนละปอบ
โอ้ ย เปลี่ยน อารมณ์ตามแทบไม่ทันนี่ฟังเคิร์มเลยนะเออ กำลัง เคลิ้ม
เออนะคะแต่ว่าเรื่องของปอบก็เป็นความเชื่อนะคะก็ยังพิสูจน์เรื่องนี้ไม่ได้

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าได้ดูกันหน่อย
พี่สอนการบ้านน้องแต่พอได้ยินคำตอบของน้องเล่นเอาซะอึ้งไปเลย
เดี๋ยวมาติดตามว่าน้องเขาตอบอะไรช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดใน
คู่ กัด สะบัดข่า ว คู่กัดสะบัด ข่า ว นี่นักเรียน ดีดาดีดาดีดา นี่คุณชิสา เดี๋ยวคุณคลอดลูกคนนี้มา น้อง ค่ะ อืม

ของใครเขาถามว่าไบโอเนียไบโอเนียลูก คนข้างบ้าน ลูก คนข้างบ้าน
ทำไมว่าอย่างนั้น ไม่ใช่น้องงั้นออกไปเลยไป ไปเลย ลูกคนข้างบ้าน

แล้วเขาถามอะไรคำถามไฮไลท์เลยคุณชิสา
เอ้าเขาก็ถามว่าเนี่ยนักเรียนเป็นลูกของใคร

ความจริงเปิดเผย
พี่เขาก็เลยไล่ออกจากบ้านไปเลย
พูดให้พี่ฟังพ่อได้ยินยุ่งเลยนะ

วันนี้เวลาของเราหมดแล้วจะลาไปด้วยภาพของน้องแมวฟิต
เอาล่ะครับติดตามด้วยรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห